แล้วอาจารย์ถ้าเขาเสนออาจารย์รับไหม

อ้าวทำไมอะรู้ได้ไงอะ เพราะว่า
เขาคือใคร เขาคือใคร อาจารย์ขอความเห็นเรื่องนี้นิดนึงจะได้ชัดเจน ที่ประชุมที่ประชุม ไม่มีความ
เรื่อง ทำไมไม่มีความเห็นล่ะอาจารย์ ไม่ เขาคือใคร ฮะ ไม่มีมันถึงไม่มีไม่ไม่มีแล้วได้มันมี
ได้ไงอะ ก็อ่า คุณชวนก็พูดชัดคุณบัญญัติก็พูดชัดว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์นะมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล แล้วอาจารย์พูดหน่อยดิ
ก็สองท่านมีความเห็นผมยังไม่มีความเห็น
แต่แต่สองคนเนี่ยก็คือไม่รับ
แต่ทีนี้คุณชวนบอกว่าอย่างหัวหน้าเองก็
อดีตหัวหน้าก็ก็มีความเหมาะสม

อ๋อ ก็แปลว่าลักษณะแบบนี้ก็คือ มติพรรคยังไง ก็ว่าอย่างนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวรองหัวหน้าพรรคเล่นงาน มายืน โอ้
แล้วไม่ไม่ไม่
กลัว ใช่ เขาคิดเขากลัว อาจารย์ ดูดิไม่ได้ซักดูดิ